เรื่องของเบนส์ชนฟอร์ดกันก่อนเลยนะคะ

หลังจากเกิดเหตุมาตั้งแต่วันที่ สิบสาม มีนาคม

และตั้งข้อสงสัยในการทำงานของตำรวจนะคะ
ซึ่งล่าสุดนั้นก็ได้มีการสั่งย้าย
ค่ะทางด้านผู้กำกับการและพนักงานสอบสวนของสถานีตำรวจพระอินราชา
รวมไปถึงยังมีผู้ที่มีคลิปนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการก่อเหตุของคนขับเบ้น
ว่าก่อนที่จะไปชนนักศึกษาปริญญาโทสองคนเสียชีวิต
ก่อนหน้านั้นหนึ่งชั่วโมงค่ะได้ขับรถฝ่าด่านทางกั้นเนี่ยนะคะที่พระรามสี่มาแล้ว
ก็เป็นคลิปเป็นเรื่องราวข่าวคราวที่หลายคนออกมาอัปเดตให้นะคะ
ให้คุณผู้ชมไปดูภาพวงจรปิดนะคะที่บริเวณทางด่วนพระรามสี่กันก่อนนะคะ

เป็นรถเบนท์ของผู้ต้องหานี่แหละนะคะ ทะเบียนสฤษีงองูสาม ครับ
รถยนต์ส่วนบุคคลนะคะคันที่เป็นผู้ก่อเหตุนี่แหละขับ
พุ่งชนไม้กั้นบริเวณด่านเก็บค่าผ่านทาง
ซึ่งภาพนี้ถูกบันทึกเอาไว้เมื่อเวลา สิบนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีวันที่ สิบสาม มีนาคม
หรือว่าประมาณหนึ่งชั่วโมงก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุ
รถเบนส์ชนท้ายรถฟอร์ดของนักศึกษาปริญญาโทสองคนที่เสียชีวิตนะคะ
ซึ่งวีดีโอนี้ถูกเผยแพร่ผ่านสังคมออนไลน์โดยบุคคลที่ใช้ชื่อว่าไทยแฟก
ต่อมาทางการพิเศษแห่งประเทศไทยหรือว่ากพทก็ได้ออกมาชี้แจงถึงกรณีนะคะ
บอกว่าจากการตรวจสอบแล้วก็เป็นรถของนายเจนพบวิรพรจริง
ส่วนสาเหตุที่เกิดขึ้นก็พบว่านายเจนพบไม่ได้ติดตั้งที่รับสัญญาณเอาไว้ที่หน้ากระจก
ก็เลยใช้วิธีลดกระจกแล้วก็ยื่นบัตรออกมาแทนนะคะ
เพื่อที่จะให้ระบบนั้นตัดเงินแต่ด้วยความกระชั้นชิดมาเร็วด้วยนะคะ
ทำให้ระบบนั้นไม่สามารถตัดเงินค่าผ่านทาง
ไม้กั้นก็เลยไม่เปิดแต่ขับมาขนาดนั้นแล้วก็เลยทำให้พุ่งชนไม้กั้น
และการตรวจสอบก็เพราะว่าไม้กั้นนั้นไม่ได้รับความเสียหายนะคะ เนื่องจากว่า ครับผม
ครับไม่เสียหายแต่ว่าค่าผ่านทาง ห้าสิบ บาทนะ
บาทพนักงานก็ทำรายงานแล้วก็ส่งหลักฐาน
เพื่อเรียกร้องค่าผ่านทางจากผู้ใช้ทางรถคันนี้แล้ว
ใช่ปกติเวลาใครชนไม้กั้นเนี่ยก็ต้องจอดชะลอคุยกัน

แต่นี่ไปเลย ไปเลยค่ะ ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะคะ
เมื่อวานนี้พลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญ

เดินทางไปที่โรงพยาบาลบางปะอินนะครับ
เพื่อไปสอบปากคำเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ในวันเกิดเหตุ
เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีที่สังคม
โอ้โหมีคำถามเยอะทำไมตำรวจถึงไม่ให้มีการตรวจเลือด
ตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์ตรวจร่างกาย
สองเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลมีการตรวจหรือเปล่า
เป็นคำถามที่ต้องยอมรับว่าสังคมทวงถามกันเยอะนะครับ
ข้อสงสัยดังกล่าวเกี่ยวกับพนักงานสอบสวน

ได้มีการสั่งการให้โรงพยาบาลตรวจวัดแอลกอฮอล
เจนพบวีรพรที่ขับรถเบนท์ซิ่งชนรถฟอร์ดเฟสต้า
จนทำให้เกิดผู้เสียชีวิตนะครับ
แล้วก็นี่แหละครับพลตำรวจเอกพงศพัฒน์ก็เลยไปสอบถามว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้น
ตรวจหรือไม่ตรวจกันแน่เอาฟังเสียงกันหน่อยนะครับ

ก็อยากจะมาพูดคุยกับเจ้าหน้าที่เปรย์นะครับเจ้าหน้าที่พยาบาล
แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องอยู่ในห้อง
ที่ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นในวันดังกล่าว

แล้วคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนก็มาด้วย
ถ้าหากพยาบาลนะครับที่อยู่ในที่เกิดเหตุยืนยัน
ว่าพนักงานสอบสวนนั้นได้มีการร้องขอ
ให้มีการนะครับเอา เลือดจากตัวผู้ต้องหา
แล้วผู้ต้องหานะครับปฏิเสธหรือไม่ให้ความร่วมมือ

เราก็จะให้พนักงานสอบสวนนั้นแจ้งข้อหาเพิ่มเติม
กับผู้ต้องหาในฐานะขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
แล้วก็ถือว่าเป็นผลเสียกับผู้ต้องหาเอง
ที่กฎหมายให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่า
มีสารเสพติดอยู่ในเลือดหรืออยู่ในตัวของผู้ต้องหา
ไม่ว่าสารเสพติดนั้นจะเป็นอะไรก็ตาม
จากการสอบถามนายอดีศรจันเป้าเจ้าหน้าที่เวรเปรย์
บอกว่าในวันเกิดเหตุเจ้าหน้าที่กู้ภัยนำนาวเจน
พบคนขับรถเบนท์ที่บาดเจ็บมาส่ง

ระหว่างนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจขอความร่วมมือเจาะเลือด

เจ้าหน้าที่ตำรวจขอความร่วมมือเจาะเลือด
เพื่อจะทำการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์หรือสารเสพติดแล้ว
แต่นายเจนพบบอกว่ากลัวเข็มฉีดยา
ไม่ยอมให้เจาะและขอย้ายไปโรงพยาบาลสมิติเวศ
ก็ตรงกับที่พ่อของนายเจนพบบอกนะครับ
ใช่แล้วค่ะก็เมื่อข้อได้จริงปรากฏแบบนี้
ก็เลยแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมอีกสองข้อกล่าวหานะคะ
ก็คือ หนึ่ง ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงาน

ส่วนข้อสองก็คือขับรถในลักษณะมืนเมา
ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายค่ะ

จากนั้นนะคะตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ได้นำตัวนายเจนภพ
ขออำนาจศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ฝากขังเป็นผลัดแรก สิบสอง วัน ในข้อหาเมาแล้วขับ

ขับรถโดยประมาทและขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่
โดยตำรวจก็ไม่อนุญาตให้ผู้สื่อข่าวบันทึกภาพแต่อย่างใดนะคะ ครับ
โดยจากการสังเกตการณ์ก็พบว่านายเจนพบ
ก็นอนอยู่บนรถเป็นเตียงผู้ป่วยค่ะ

รวมถึงนายเจริญแก้วยอดล่าทนายความส่วนตัวก็เดินทางมาด้วยนะคะ
ซึ่งทนายก็ปฏิเสธที่จะตอบคำถามกับสื่อมวลชนเช่นกันค่ะ
บอกสภาพการนำไปฝากขังที่ศาลจังหวัด
ก็ในสภาพของการนอนบนเตียงคนไข้

โดยมีรถโรงพยาบาลสมิติเวศนำมาส่งนะครับ
ซึ่งภายหลังทนายความก็ได้ยื่นหลักทรัพย์
ขอประกันตัวเป็นเงินสองแสนบาท

เพื่อให้ผู้ต้องหาได้กลับไปพักรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลนะคะ
แต่มี สี่ เงื่อนไขค่ะที่ต้องปฏิบัติตาม
หนึ่งก็คือห้ามเดินทางออกนอกประเทศ
สอง ห้ามขับขี่รถทุกประเภท
ยึดใบอนุญาตหรือว่าใบขับขี่นั่นแหละค่ะ
และ สี่ ต้องมารายงานตัวต่อศาลทุกครั้งเมื่อมีหมายศาลนะคะ

ที่เป็นเงื่อนไขนะคะให้กับนาย เจนภพเนี่ยนะคะ
ขณะที่พลตำรวจตรีสุทธิพวงพิกุล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ก็มีคำสั่งโยกย้ายพันธบทเอกพงพัฒน์สุขสวัสดิ์
ผู้กำกับการและพนักงานสอบสวนตำรวจภูทรพระอินราชา
ให้ไปประจำที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูทรภาค

และขอให้พนักงานสอบสวนชุดใหม่
เข้ามารับผิดชอบคดีทั้งหมดนะคะ
ส่วนทางด้านพันธบทเอกสุรินทัพพันธ์บุภา
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

ก็เรียกประชุมชุดคลี่คลายคดีเป็นครั้งแรก
หลังจากที่ได้รับตำแหน่งแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าชุดสืบสวนสอบสวนค่ะ
โดยรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ยืนยัน
ระบุว่าจากการลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พบว่าตั้งแต่จุดปะทะจนถึงจุดที่รถยนต์ของผู้ต้องหาพลิกคว่ำ
ระยะทางกว่าสองร้อยเมตรค่ะ
ตำรวจนั้นไม่พบร่องรอยการเบรกของรถแต่อย่างใด
ซึ่งก็สอดคล้องกับการลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุครั้งที่สอง
ของกองพิสูจน์หลักฐานตำรวจภูธรภาคหนึ่งไม่พบร่องรอยการเบรกนะคะ
ซึ่งก็อยู่ระหว่างการคำนวณความเร็วว่า
ขณะเกิดเหตุใช้ความเร็วที่เท่าไหร่
แต่ว่าภาพของรถน่ะนะคะก็มีการเอามาข้อมูลมาเปิดเผยว่า
มายค้างอยู่ที่ประมาณสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ
ส่วนกรณีที่พบซองยาบนรถของผู้ต้องหานั้น
หัวหน้าชุดทีมสืบสวนขอเวลาในการตรวจสอบ
แล้วก็ยังไม่ยืนยันด้วยว่ายานี้เป็นยาแก้โรคซึมเศร้า
อย่างที่มีข่าวออกไปไหมหรือว่าเป็นของใคร
มีสารเสพติดอยู่ในร่างกายหรือไม่
เพื่อที่จะใช้เป็นหลักฐานในการดำเนินคดีต่อไปด้วย
ส่วนพิธีพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษนะครับของผู้เสียชีวิตทั้งสองคน
ก็คือคุณธัญพันธพัฒน์แล้วก็คุณกฤษณะ
ก็จะเกิดขึ้นในวันนี้นะครับที่จันทบุรีเนี่ยเป็นพิธีพระราชทานเพลิงศพ
เป็นกรณีพิเศษของคุณกฤษณะในเวลา สิบนาฬิกานะครับแล้วก็เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา
ขออภัยในเวลา สิบห้านาฬิกานะครับแล้วก็ในเวลา สิบหกนาฬิกา
ก็จะเป็นพิธีพระราชทานเพลิงศพของนางสาวทันทพัฒน์
ซึ่งตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดทวีการะอนันต์
ที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีนะครับ